ที่เกิดขึ้นที่ยะลาหน่อยเป็นการฆ่าฝังดินนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยบอกกับครอบครัวไงว่าผู้หญิงคนนี้จะไปงานศพญาติ
แต่ไปมาอ้าวหายไปเจ็ดวันหายไปอาทิตย์หนึ่ง
มาเจออยู่หลังบ้านสภาพคือเป็นศพโดนฝังโดนฆ่าอำพรางอยู่เนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมตำรวจที่สภตาแซะเนี่ยต้องไปตรวจสอบหลังบ้านที่ตำบลยุโปที่อำเภอเมืองยะลานะคะ
แล้วเห็นหลุมตรงนี้เอ๊ะหลุมมันแปลกมันเป็นหลุมใหม่
แล้วก็มีพวกย่ามีกิ่งไม้เนี่ยมาปกคลุมเอารถแบ็คโฮลมาขุดเลยค่ะ
พอขุดไปนี่พังงะเลยนะเพราะเจอร่างของนางอาพรอินทรสกุลอายุห้าสิบห้าปี
สภาพนี่คือมีแผลที่ศีรษะนะคะแล้วก่อนหน้านี้ ลูกชายคนกลางของผู้ตายเนี่ยค่ะ
นายเฉลิมพลเนี่ยนะไปแจ้งความกับตำรวจที่สภ.ตาแซะเนี่ยว่า
เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาแม่บอกกับลูกนะว่าเดี๋ยวแม่จะไปงานศพญาติอยู่ที่สุราษฎร์
แล้วจะติดรถบรรทุกของเพื่อนไป ทีนี้ผู้เป็นพ่อเนี่ยก็เลยไปส่งขึ้นรถ
ที่ซุ้มประตูวัดชมพูสถิตค่ะพอไปถึงแล้วปั๊บเนี่ยแม่ก็บอกพ่อ
พ่อกลับไปเถอะหลังจากนั้นพ่อก็ขี่รถกลับบ้านไม่ได้อยู่รอค่ะ
แล้วหลังจากนั้นตัวลูกชายเนี่ยติดต่อแม่ไม่ได้เลยลูกก็แบบเอ๊ะแม่บอกว่าจะไปงานศพญาติที่สุราชใช่ไหม
ก็เลยโทรไปหาว่าแม่ไปถึงหรือยัง ปรากฏว่าญาติบอกว่าไม่เห็นมีเลย
ไม่เห็นมีแม่มาถึงเลยเนี่ยไม่ไม่ได้รับการติดต่ออะไรเลยลูกเลยไม่สบายใจแล้วค่ะ
เลยไปแจ้งความไว้พอเช้าวันที่หกตุลาเนี่ยเดินไปหลังบ้านเห็นตรงนี้นี่นี่นี่
เห็นไหมว่าเอ๊ะมันแปลกเหมือนกับเป็นหลุมขุดใหม่รอยตรงนี้แปลกก็เลยแจ้งผู้นำชุมชนค่ะ
ใช่ก่อนหน้านั้นก็สงสัยผู้เป็นพ่อเลยเนาะเพราะพ่อมีท่าทีแปลกฮะวันก็ออกมาเดินอยู่แถวตรงหลุมเนี่ย
บ่อยครั้งเหมือนกัน ใช่ ทีนี้ก็เลยต้องเอาตัวนายสมมิตรผู้เป็นพ่อเนี่ยนะคะ ไปสอบสวนที่สภตาแซะค่ะ
นายสมมิตรเขาก็สารภาพนะตอนโดนเค้นไปเค้นมาบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนฆ่าฝังดินภรรยาจริงๆแล้วก็บอกว่าช่วง สี่ห้า เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ครับ
ตัวภรรยามีท่าทีเปลี่ยนไปจะชอบคุยโทรศัพท์คนเดียวไงแล้ววันนั้นน่ะทะเลาะกันโดนด่าด้วยก็เลยเอาค้อนที่วางอยู่ที่บ้านเนี่ย
ทุบไปที่หัวสามที พอเสียชีวิตแล้วก็ลากภรรยาไปขุดหลุมฝังในสวนผลไม้หลังบ้าน แล้วถามว่าอ้าวทำไมถึงไม่บอกความจริงกับลูกล่ะ
บอกว่าก็กลัวกลัวว่าลูกจะรับไม่ได้แล้วก็กลัวว่าลูกจะเกลียดพ่อนะคะ
ทีนี้หลังจากสอบปากคำแล้วตำรวจก็นำตัวผู้ต้องหาเนี่ยไปตรวจยึดของกลางที่ใช้ก็คือค้อนจอบแล้วก็พลั่วในการขุดหลุมฝังศพนะคะ
ทีนี้ลูกชายคนโตพอรู้เรื่องราวเนี่ยนะตกใจมากบอกว่าเฮ้ย พ่อทำแบบนี้เลยเหรอ
จริงผมไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดพ่อนะแต่ผมเสียใจมาก
แล้วที่ผ่านมาครอบครัวเราก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินทองอะไรเลย
หลังจากที่พ่อเกษียณเนี่ยพ่อก็มาทำสวนในพื้นที่ของตนเอง
แต่ผมก็ยอมรับแหละที่ผ่านมาพ่อกับแม่ก็ทะเลาะกันเหมือนกับลิ้นกับฟัน
พ่อก็เคยเล่าว่าโดนแม่ด่าประจำปกติพ่อจะเงียบไง
เวลาแม่ด่าพ่อไม่เคยลงไม้ลงมือกับแม่เลยนะ
พอมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นก็ตกใจค่ะ
แต่ก็เข้าใจพ่อนะเขาบอกแบบนี้นะฮะ
เสียใจว่าทำไมพ่อทำอย่างนี้
ก็ไม่อยากจะเสียแม่แต่ว่าไหนก็พลาดไปแล้วก็
ลูกก็ไม่ได้โกรธได้เกลียดพ่อเพราะว่าแกก็ทำไปด้วยความ ความโกรธอารมณ์ชั่ววูบ ก็พ่อจะเล่าให้ฟังว่าโดนแม่ด่าทุกวันแต่พ่อก็พยายามอดทนอดกลั้นเพราะว่า ถ้าพ่อไปตอบโต้เรื่องก็บานปลาย ถ้าว่าแกไม่ไหวแกก็จะเดินหนีไปที่อื่น มันสด
ซึ่งหลังจากที่จับตัวพ่อได้แล้ว
ตำรวจก็แจ้งข้อหานะคะฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
แล้วก็ซ่อนเร้นย้ายทำลายศพเพื่อปิดบังสาเหตุการตาย
แล้วก็นำตัวผู้เป็นพ่อเนี่ยดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยค่ะ